ข่าวต่อไปนี้เขาบอกว่าความวัวยังไม่ทันหาย

ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ย
ถ้าเป็นคนเชียงใหม่ก็รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง
กับการที่มีผู้หญิงติดโควิด
กลับหนีเข้ามากลับจากเมียนมา

สาวเชียงรายที่กลับมาพร้อมกันกับสาวเชียงใหม่
ที่กลับไปเชียงรายติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันฮะ
ขนลุกนี่แหละฮะ

คุณผู้ชมครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ

คณะกรรมการติดตามสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
ในที่ประชุมสาธารณสุขจังหวัดรายงานว่า
พบผู้เข้าข่ายติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายล่าสุดอีกหนึ่งคนครับ

ชาวอำเภอขุนตานจังหวัดเชียงรายครับ
ติดโควิดสิบเก้าก็เป็นเพื่อนใกล้ชิดกับสาวเชียงใหม่นั่นแหละ
ลักลอบเข้าไปทำงานในสถานบันเทิงที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก
ประเทศเมียนมาแล้วก็หนีกลับเข้ามา
แล้วก็มาพบว่าตัวเธอติดโควิด สิบเก้า
ไทม์ไลน์ของสาวเชียงรายบ้างนะฮะ
สาวเชียงใหม่ข่าวใหญ่ไปแล้วเมื่อเมื่อวานนะครับ
เริ่มมีอาการไอแห้งตั้งแต่ทำงานอยู่ที่ท่าขี้เหล็กแล้วล่ะ
แล้วก็ซื้อยาแก้ปวดลดไข้มากินเอง
พฤศจิกายนลักลอบข้ามพรมแดนกลับมาประเทศไทยกับสาวเชียงใหม่
จากนั้นไปพักที่โรงแรมในอำเภอแม่สาย

พอรู้ว่าเพื่อนสาวชาวเชียงใหม่ติดโควิด
เลยเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปส่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายนะครับ ในระหว่างนั้นคือเขาเธอก็บอกว่า
เชื้ออย่างละเอียด ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเปิดเผยผลออกมาแล้ว พบว่า เธอติดโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดนะครับจะแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งในช่วงเช้าวันนี้
ขณะเดียวกันนะครับตำรวจแม่สายได้เข้าควบคุมตัวนายสุพศ
สนั่นดำอายุห้าสิบหกปีคนนี้เป็นใคร
คนนี้เป็นคนขับรถไปรับผู้หญิงสองคนนี้จากแนวชายแดนแล้วครับ
ไปส่งที่บขศเชียงรายเดี๋ยวจะต้องนำตัวมาสอบสวน
และสั่งให้กักตัวในบ้านสิบสี่วันจากนั้นนะครับจะดำเนินคดีนะครับ
ความผิดฐานมีส่วนร่วมในการลักลอบเข้าเมืองต่อไป
คุณผู้ชมที่อยู่ตามชายแดนต้องเป็นหูเป็นตาให้กับทางรัฐนะครับ
เพราะว่า ธรรมดาเจ้าหน้าที่ไม่สามารถยืนขึงหน้ากระดานแนวชายแดนของประเทศไทย
ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านได้ครับ มันยาวกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆ นะฮะ ค่ะ อืม